สกลนครคุณผู้ชมครับฝ่ายปกครองเข้าไปจับนักพนัน

แต่เก่งนะฝ่ายปกครองจับได้ตั้งยี่สิบห้าคนของกลางอีกเพียบครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ห้ามหนีห้ามหนีไปนั่งร่วมกันครับนั่งร่วมกัน ถ้าหัวหน้าถือจับเนี่ยผมจะไป เออไปครั้งเลย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ทุกคนถูกจับแล้วให้ผมได้ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายผมหน่อยคืออย่างนี้
ตอนนี้เราอยู่กลางป่า เราห่างจากเมืองประมาณ สี่สิบ กิโล ครับ
ทุกคนต้องอยู่ในความปลอดภัยผมไม่รู้ว่ามีใครมีมือที่สามอะไรอยู่ตรงนี้
เข้าใจไหมครับผมจะให้เร็วที่สุดจะพาพวกท่านไปที่อำเภอให้เร็วที่สุดนะครับ

มือที่สามทำอะไร เป็นยังไง เออมือที่สามเป็นยังไงเอาไม่เข้าใจ
มือที่สามในบ่อนไก่เขาไว้ทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าโดน อย่าวิ่งอย่าวิ่งมีใครหยุดนะสุภาพ
ใครฟังตำรวจเลยตำรวจบอกอย่าหนี อย่าวิ่ง อย่าหนี

นี่ครับลักลอบตีไก่กันในป่าสักหกสิบคนได้นะครับ
อยู่ที่บ้านนาขามหมู่เจ็ดตะบนเชิงชุมอำเภอพนานิคมสกลนครครับ
หลังจากสายลับแฝงตัวเข้าไปไปร่วมเล่นนี่หรือเปล่ามือที่สาม
นักพนันบางส่วนหนีเข้าป่าจับได้ยี่สิบห้าคน

แล้วก็รถจักรยานยนต์ประมาณยี่สิบคัน

ของกลางตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไก่สองตัวในสังเวียนนาฬิกาจับเวลาและอุปกรณ์ให้น้ำไก่
เรื่องต้นชุดจับกลุ่มตั้งข้อหานะครับ
ร่วมกันเล่นการพนันเอาทรัพย์สินโดยผิดกฎหมาย
และตั้งข้อกล่าวหาเจ้าของสถานที่เป็นเจ้ามือจัด
มีการเล่นการพนันอีกหนึ่งข้อหา
ผู้ต้องหาทุกรายรับสารภาพครับ
แล้วก็ทำบันทึกจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนสพ สว่าง

ยังไงผมฝากนิดนึงครับคุณตำรวจ
ของกลางสองตัวนั้นให้เข้าเปลือกมันกินด้วยนะ
ไก่ชนสองตัวนั้นให้ข้าวเปลือกมันกินด้วย
ระหว่างถูกควบคุมเอาไว้เนี่ย แต่สัตว์ที่กลายเป็นของกลางนี่น่าเห็นใจนะ
มันก็จะไม่ได้ถูกเลี้ยงโดยเจ้าของแล้วบางทีก็